เดี๋ยวนี้เวลาอ่านข่าวคุณผู้ชมจะชอบส่งคอมเมนต์มาบอกว่าคนเราสมัยนี้ฆ่ากันง่าย

จริงคุณผู้ชมล่าสุดนะคะไปดูร้านคาราโอเกะที่จังหวัดพัทลุงหูฟังแล้วตกใจเลยอะ

มีคนมาคอเรียกบอกเอ้ยเปิดหน่อยเปิดคาราโอเกะหน่อย

ไม่เปิดไงพอเขาไม่เปิดให้ไม่เปิดใช่ไหมได้
สาดกระสุนใส่หมดแม็กซ์เลยนะคะ

เสียงปืนที่ดังกัมปนาตตอนตีสามคืนที่ผ่านมาเป็นเสียงปืนกระชากวิญญาณ
เจ้าของร้านคาราโอเกะถูกยิงตายคามร้าน
นอกจากนี้ยังมีภรรยาได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ตกเป็นเป้ากระสุนของอันทภาณเหตุเพียงเพราะไม่ยอมเปิดร้านให้มือยิง
ตำรวจสภทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ร้านในหัวคำราโอเกะริมถนนสายควนขนุนทะเลน้อยหมู่หกตำบลพนังตุงอำเภอควนขนุน
พบร่างของนายนรงนินโชธอายุหกสิบสองปีเจ้าของร้านถูกยิงเลือดท่วมตัว
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
สภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมเข้าที่หน้าท้องและสี่ข้างทะลุหลัง
นอกจากนี้ยังมีคนเจ็บอีกหนึ่งคนคือนางวันดีจรเสมออายุห้าสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นภรรยา
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกและลำตัวแพทย์ยังคงรักษาอาการ
ที่บริเวณหน้าร้านพบปลอกกระสุนเก้ามมตกเกลื่อนสิบห้าปลอกเศษชิ้นส่วนหัวกระสุนอีกกว่ายี่สิบชิ้น
ทั่วบริเวณพลุนไปด้วยรูกระสุน
ตำรวจสอบสวนพยานได้ความว่าขณะที่ผู้ตายเก็บของหลังปิดร้าน
มีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านและตะโกนถามว่าร้านปิดหรือ
ยังสองสามีภรรยาซึ่งปูเสือนอนอยู่ที่พื้นหลังเคาน์เตอร์
ลุกขึ้นมาตอบว่าร้านปิดแล้วสิ้นเสียงคำตอบคนซ้อนท้ายก็ลงมาจากรถสาด
กระสุนเข้าใส่สองสามีภรรยาจนหมดแม็กกระสุนพุ่งเจาะร่างล้มทั้งยืนก่อนหลบหนีหายไปกับความมืด
นายเอกสิทธิ์ด้วงอ่อนผู้ใหญ่บ้านหมู่หกให้ข้อมูลว่าสองสามีภรรยาเพิ่งเปิดร้านคาราโอเกะได้ประมาณสองเดือนและมีลูกค้าอย่างต่อเนื่อง
ทั้งสองคนเป็นคนอัธยาศัยดีไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้ ขี่รถผ่านก็เห็น มาก็ มีอยู่
เขาจะปิดเวลาเท่าไหร่ ก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับตามที่กฎหมาย
แต่เขาก็ทำตามกฎหมาย
ใช่ครับก็ได้ไปแจ้ง เห็นขออนุญาตเรียบร้อยนะครับ

หมายถึงว่าร้านปิดแล้ว ร้านปิดแล้วครับเห็น ชาวบ้านก็พูดว่า

เพียงคืนที่สองตอนเกิดเหตุนั้นได้ยินเสียงปืนดังรัว
แต่ไม่กล้าออกมาดูเป็นเสียงปืนที่ดังกรบเสียงร้อง
อดครวนอย่างเจ็บปวดหลังเสียงปืนสงบลง
จึงรีบแจ้งตำรวจและคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากความไม่พอใจ
ของคนร้ายที่เรียกให้เปิดร้านแต่ไม่ยอมเปิดให้
หลับอยู่มันก็ต้องตกใจเพราะเศษกระจกอะไรมันก็ตกลงมาไง

ไม่ออกค่ะ ออกไม่ได้มันมืดหมดเลยข้างหน้า
เพราะว่าเขายิงเสร็จก็ปั้งปั้งหมด
ก็ได้ยินเสียงรถออกไปไหม
มันมึนไปหมดแล้วเสียงกระสุนมันมึนไปหมดแล้วไม่รู้อะ
เพราะตอนนั้นมันกลัวมากไม่เคยเจอเนอะ
งานนี้มีการประดมชุดสืบสวนทั้งสืบภาคสืบจังหวัดและสืบทองที่
ประสานชุดปรับปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้าง
ออกหาข่าวไล่เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อล่าคนร้ายทันที
เบื้องแรกมีการคุมตัวผู้ต้องสงสัยสองคนมาสอบปากคำ
แต่ปฏิเสธจึงปล่อยตัวไป ในชั้นนี้คาดว่าคนร้ายเป็นมืออาชีพ
มีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนและรู้พื้นที่เป็นอย่างดี
ส่วนปมเหตุยังไม่ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งทิ้งไป
คาดว่าไม่นานนี้น่าจะตามจับกลุ่มได้
ประตูคุกเปิดกว้างรอการลงโทษ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน